ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
มีกลุ่มวัยรุ่นห้าคน
รุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นที่ใส่เสื้อสีแดงเนี่ยค่ะ
ครับตามภาพนี้เลยแล้วหนึ่งในห้าที่ไปทำร้ายร่างกายเขาเนี่ย
เป็นผู้หญิงด้วยนะ ไปร่วมตีกับเขาด้วยอะ

ใช่ค่ะสี่คนผู้ชายอีกหนึ่งคนเป็นผู้หญิง
รวมแล้วห้าคนไปโอ้โหทั้งชกทั้งต่อยทั้งกระทืบ

นี่เหมือนกับถืออะไรมาสักอย่างในมือ
ไม่รู้อะไรอาวุธหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปรุมทำร้ายเขาอะค่ะ
ผู้ชายเสื้อแดงนี่โอ้โหนิ่งไปเลยนะแน่นิ่งไปเลย

คือแบบไม่ไหวติ้งไม่ขยับเลยนิ่งไปเลยอะ
พนักงานปั๊มเนี่ยเขาก็ต้องเข้าไปช่วย
ไปห้ามไปดึงไอ้กลุ่มที่ก่อเหตุออกไปค่ะ
แล้วกลุ่มที่ก่อเหตุห้าคนก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ทุ่มเมื่อคืนค่ะในปั๊มน้ำมันที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
หลังเกิดเหตุทางกู้ภัยก็มาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

อาการนี่คือปวดศีรษะแบบรุนแรงมาก
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่ง
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าพบผู้บาดเจ็บ
วิ่งหนีมาในปั๊มเพื่อมาหาที่ซ่อน
คือหนีมาแล้วนะมาหาที่ซ่อนในปั๊ม
แต่ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ตามเข้ามา
แล้วก็เจอฮะตามมาทันก็รุมทำร้ายตามภาพ
ทำร้ายเขาเสร็จก็พากันหลบหนีไป
ตอนนี้ตามรายงานข่าวก็คือตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดแล้ว
กำลังเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
คือเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก็รู้แน่นอน
ว่าอยู่หมู่บ้านไหนแก๊งไหนอะไรยังไง
คนในพื้นที่เขาคุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะคะ

ช่วงหน้ากลับมาตามความคืบหน้าอาการล่าสุด
ของผู้พิพากษาที่จังหวัดยาลา
ที่ก่อเหตุยิงตัวเองในศาลจังหวัดยะลานะครับ
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตราย
รู้สึกตัวตอบโต้พูดคุย
แล้วก็บอกอะไรได้บ้างแล้วนะครับ